คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ
โอ้โหชาวบ้านภาวะเลยเพราะว่ามีคนคุ้มคลั่งคุณ
ถือมีดอยู่แบบนี้เดินอยู่ในชุมชนเลยนะครับ
ก็เลยต้องแจ้งตำรวจตำรวจมาพร้อมอะไร

เหล็กง่ามเหล็กขอเหล็กพีมาหมดแต่สยบไม่ได้
สุดท้ายต้องใช้เปรี้ยงไม่ใช่ปืนจริงนะ
ปืนช็อตไฟฟ้าคุณผู้ชมไปดูจังหวะนี้กันนะฮะ ต้นต้นอย่าเข้าใกล้ สองเก้าเป็นเสื้อวอร์มหรือเสื้อแจ็คเก็ต วางมีดลง
ลง อ่าเบื้องต้นรับแจ้งว่าเป็นเสื้อวอร์มแบบ คล้ายของชุดทหาร สีดำ นี่ฮะเป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ

ตัวเกร็งเลยนะฮะแล้วเขาก็ร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเนี่ยนะครับ
ตำรวจต้องตัดสินใจทำแบบนี้ไม่งั้นนะคุณนะ
คือเจรจาเกลี้ยกล่อมก็แล้วนะฮะ
จะใช้พวกอุปกรณ์ต่างเหล็กง่ามเหล็กขอก็ไม่ได้แล้วนะครับ
ก็เลยต้องใช้อุปกรณ์นี้ปืนช็อตไฟฟ้านะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในซอยมิตรภาพ สิบ

ชาวบ้านชาวช่องเขาร้องขอเลยตำรวจช่วยมาหน่อย
ผู้ชายคนนี้คุ้มคลั่งแล้วก็ถือมีดเดินไปเดินมาอยู่ตรงนี้นะฮะ
หลังจากนั้นนะครับตำรวจก็นำตัวผู้ชายคนนี้มาสอบสวน
ทราบชื่อก็คือนายสังหารอุปนันอายุ สี่สิบหก ปีนะครับ
จากการตรวจค้นตัวผู้ก่อเหตุไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใดนะ
ควบคุมตัวไปที่สพเมืองขอนแก่น
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปก็ต้องสอบกันต่อแล้วฮะ

มีเรื่องยาเสพติดอะไรหรือเปล่านะฮะ
หรือว่ามีอาการทางจิตประสาทอะไรหรือเปล่า

ใครเห็นก็ต้องกลัวก็ต้องแจ้งตำรวจมาสยบนะครับ